หลังจากที่มีมติของคณะกรรมการคดีพิเศษ
บรรจุให้บรรดาคดีที่เกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปหนึ่งในแหล่ง

ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับปทุมธานีนี่เอง

มีทั้งเช่าบ้านมีทั้งซื้อบ้าน
แล้วก็ใช้เป็นแหล่งในการกระจายเงินกู้
ไปดูกันครับว่าที่แห่งนี้อยู่ตรงไหนและเขาทำยังไงกันครับ
ภายในหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ซึ่งเป็นแหล่งที่พักของขบวนการปล่อยเงินกู้รายใหญ่ของประเทศ
ซึ่งก็จะมีบางบ้านบางหลังนะครับที่กระทำการแบบไม่ถูกกฎหมาย
หลังจากคณะกรรมการคดีพิเศษมีมติบรรจุคดีขบวนการปล่อยเงินกู้นอกระบบ
อัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดให้เป็นคดีพิเศษ
ซึ่งก็มีมติออกมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ขบวนการปล่อยเงินกู้ดังกล่าวนั้นมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็มีสาขาทั่วประเทศมากกว่า แปดสิบหก สาขาครับ
โดยใช้ระบบแม่ข่ายคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นก็ได้รับการเปิดเผยจากผู้ที่อาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้
ว่าแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบเนี่ยเช่าบ้านซื้อบ้าน
ทุกซอยในหมู่บ้านตั้งแต่ซอยรังสิตปทุมธานี สิบ
แล้วก็ตั้งแต่ซอยย่อยที่ สิบ ถึง ยี่สิบ
โดยทุกวันครับจะมีกลุ่มวัยรุ่นประจำอยู่จำนวนมาก
ทำให้ผู้ที่พักอาศัยรายอื่นในหมู่บ้านเดียวกันก็หวาดกลัว
โดยบ้านพักของขบวนการปล่อยเงินกู้นี้นะครับก็จะมีการดัดแปลง
โดยใช้แสลนสีเขียวและสีดำปิดบังที่รั้วหน้าบ้าน
เพื่ออำพรางภาษณะที่ใช้ในการส่งเงินแล้วก็จัดเก็บเงินกู้
ซึ่งส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ชมจะเป็นรถกระบะแต่งซิ่งแล้วก็รถยนต์แต่งซิ่ง
สำหรับหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีนี้ถูกใช้เป็นจุดกระจายเงินกู้
ให้กับผู้ร่วมขบวนการในสายอื่นเพื่อนำเงินไปส่งต่ออีกทอดหนึ่ง
ทั่วประเทศ ซึ่งเรื่องนี้นะครับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ